คุณผู้ชมคะกลับมาแล้วอดีตหลวงปู่เดือนชัย
คุณผู้ชมจำได้แน่นอนค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ถูกพูดถึงเยอะมาก
ในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ที่บ้านกกอกมุกดาหาร
แต่เขามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมถูกขับไล่ออกนอกพื้นที่
แล้วถูกจับด้วยเมาแล้วขับ
แล้วก็เสพยาเสพติดด้วยเนี่ยคือภาพตอนที่โดนจับ

ถูกดำเนินคดีไปสิบห้ามีนาคมค่ะพี่อุ๋ยค่ะ
นายหลักชัยสร้างสุระอายุหกสิบสองอดีตหลวงปู่เดือนชัย
วันนี้เขากลับมาแล้วหลังจากโดนจับในวันนั้นเนี่ยเมาเห็นไหม

ใช่ค่ะคำถามคือทำไมไวจังเลยอะ
ถูกจับดำเนินคดีนี่สิบห้ามีนาคมแล้วมาเคลื่อนไหวอะไรตอนนี้

ล่าสุดอดีตหลวงปู่เดือนชัยไปอยู่ที่สวนยางพาราท้ายหมู่บ้าน
บ้านเหล่าหลวงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
นี่คือภาพล่าสุดปัจจุบันนี้
หลวงปู่เดือนชัยบอกว่าตอนนี้มาอยู่ในที่ดินของตัวเอง
สวนยางที่พ่อแม่ยกให้สิบไร่
ตอนบวชเป็นพระก็ตั้งใจว่าจะตั้งสำนักที่ที่ดินผืนนี้แหละ
แต่พอโดนจับก็เลยต้องศึกไปโดยปริยา
ต่อไปนี้จะใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาทั่วไป
จะบวชอีกไหมเป็นเรื่องของอนาคตไม่แน่ใจ
แต่ถ้าจะบวชอีกจะเป็นพระสาย ขาวสาย ธรรม เป็น อันตรายต่อสังค
เรื่องราวที่ผ่านมาอยากจะบอกลูกหลานลูกศิษย์ว่า
สิ่งที่เห็นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วย

ก็บอกว่าเหมือนกับคนเราพอถึงเวลาจะต้องรับกรรม
มันก็ต้องรับกรรมแต่มันผ่านไปแล้วนะ
สารตัดสินจำคุกสองปีแต่ให้รอลงอาญา
ค่ะพี่อุ๋ยก็เลยออกมาไวมันเนี่ยมาใช้ชีวิตได้ไว
เพราะว่าคือสารท่านมองว่าไม่เคยทำผิดก็ต้องถูกคุมประพฤติ
รายงานตัวสี่เดือนครั้ง ก็เนี่ยค่ะก็ขอให้คนให้อภัยได้ไหม
อย่าซ้ำเติมกันเลยชีวิตส่วนใหญ่ตอนนี้ก็สวดมนต์นะคะ
บางครั้งก็ไปทำพิธีต่างให้ลูกศิษย์บ้าง
เราก็เอ๊ะไปทำอะไรอืมนี่ทำพิธีลักษณะแบบนี้ค่ะอ๋อ
ครอบครูตั้งสารพระภูมิทำบุญบ้าน

นี่เป็นพระแล้วเนาะก็ไปใส่สูตรขาวแบบนี้ทำพิธีให้
นี่ถ้าไม่บอกนี่ไม่มีพิธีนี่
ไม่มีแผ่วเลยนะ เมื่อก่อนก็อย่างนี้เลย ใช่
คอมเมนต์กันมา แต่สุดท้ายเนี่ยอดีตปู่เดือนชัยเขาก็บอกว่าอะ ดูเลขทะเบียนรถเขาหน่อยก็แล้วกัน เป็นรถขนของขนเครื่องใช้กลับบ้านอะอืม
ก็ให้ดูไว้เฉยเฉย บ่อใบไม้หมอม้าเนี่ยนะ อ่า ใช่ร้อยเอ็ดเนี่ยแหละ
ให้ดูไว้ คุณเขมสอนก็ไม่บอกตัวเลขเลยเนี่ย จบแค่นี้ค่ะ